คุณผู้ชมคะวันนี้พาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยนะคะมีเหตุระทึกเกิดขึ้นที่ดอนเมือง

เพราะว่ารถลากที่ลากเครื่องบินจะเข้าหลุมจอดปรากฏเกิดคานหัก
แล้วหลังจากนั้นเครื่องบินเนี่ยมันก็เลยมีแรงเฉื่อยแล้วก็มาพุ่งชนกับรถ
ทำให้คนที่อยู่ในรถลากเสียชีวิตหนึ่งรายนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อยากให้คุณผู้ชมดูคลิปภาพ

โอ้โหนี่คุณผู้ชมนี่คือตอนที่เกิดเหตุนะคะ
นี่ฮะจะเห็นตั้งแต่รถลากเครื่องเพื่อเอาไปที่หลุมจอด จังหวะนี้
อันนี้คือคานที่ลากเนี่ยมันหักแล้วนะ
แล้วรถเขาก็หยุดแต่ว่าเครื่องบินมันมีแรงเฉื่อย
ก็ถลายมาเหมือนทับเลยนะ
ใช่จุดนี้เนี่ยเป็นที่ท่ากัศยานดอนเมืองนะคะ
ก็เลยไปชนกับรถลากทำให้เจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายแล้วก็ไป เสียชีวิตที่โรงพยาบาลภูมิพลส่วนอีกหนึ่งรายเนี่ยได้รับบาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะแล้วเครื่องบินลำนี้ก็ได้รับความเสียหายมีรายงานด้วยบอกว่ารถลากเครื่องบินรถคันนี้เป็นของบริษัททรัพย์ บนรถก็มีคนครับ ครับขับรถของบริษัท ใช่ครับคือคนขับรถเนี่ยเป็นพนักงานของบริษัททรัพย์

บาดเจ็บนะเป็นบาดแผลชะกันบริเวณท้องแล้วก็เสียเลือดมากเจ้าหน้าที่พยายามนำส่งโรงพยาบาลภูมิพลคือต้องนำส่งทั้งสองคนแหละค่ะคนที่บาดเจ็บสาหัสก็คือนายช่างของนกแอร์เองแล้วก็คนที่ขับรถรากซึ่งเป็นพนักงานของบริษัททรัพย์เนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บนะครับแต่ว่าสุดท้ายนายช่าง

ส่วนด้านตำรวจสภ.ดอนเมืองตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนดูถึงระบบการทำงานว่าใครเนี่ยเกี่ยวข้องบ้างแล้วก็ไปตรวจสอบตัวรถลากตัวเครื่องบินด้วยส่วนข้อหาอันนี้จะต้องพิจารณาร่วมกับทางท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะ ครับส่วนเรื่องของการเสียชีวิตเนี่ยก็ทำให้ญาติพี่น้องรวมถึงเพื่อนพ้องของผู้เสียชีวิตเนี่ยต่างแสดง

ก็เพิ่งมาทำเป็นงานแรก หลังจากที่เรียนจบเลยนะคะครับ
เข้ากับคนง่ายเขาเขาเขาล่าเริงอะค่ะเขาคุยกับใครเขาก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับใคร เข้ากับได้กับทุกคน แล้วก็ขยันทำงานด้วยเนาะ ค่ะ
เป็นความใฝ่ฝันเขาละฮะที่เขาเรียนการบินมาทำอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาเขาเรียนจบเขาก็ทำงานที่นั่นทำการบินมาตลอดเลยเรียนการบินมาตั้งแต่แรกอะค่ะ
เพราะว่าทางญาติของผู้เสียชีวิตอยู่ที่จังหวัดสุราธานี
เมื่อวานบรรยากาศในการรับศพ
ก็มีทนายความซึ่งทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต

แล้วก็ให้เป็นตัวแทนของครอบครัวทั้งในการมารับศพด้วย
โดยทนายความของครอบครัวก็บอกว่า
พ่อแม่และน้องชายของผู้เสียชีวิตเสียใจมากเมื่อทราบข่าว
ก็รีบขึ้นเครื่องจากสุราธานีมาที่กรุงเทพมหานครทันที
ผู้เสียชีวิตคือนายธนิสรเป็นลูกชายคนโต
เป็นชาวจังหวัดสุราธานีแล้วก็มีน้องเป็นผู้ชายอีกหนึ่งคนนะครับ

ภรรยาทำงานอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพมนคร
แล้วก็พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ทางญาติก็เสียอกเสียใจต่อการจากไป
เพราะว่านายธนิสรถือว่าเป็นคนสำคัญ
แล้วก็เป็น คนในครอบครัวที่แบบว่าเป็นหลักเสาหลักเลยนะฮะ

ก็อายุแค่ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองนะครับ
เมื่อวานนี้เพื่อนนักเรียน
ทั้งในส่วนของโรงเรียนกาญจนาพิเศษ
วิทยาลัยสุราธานีเพื่อนสนิทแล้วก็เพื่อนร่วมงาน

ก็แสดงความเสียใจแล้วก็ต่างอะไรกัน
บอกว่านายธนิสรเป็นคนสนุกสนานนะ
มึงเป็นคนดีไม่น่าจะจากไปเร็วเลยนะฮะ
แล้วก็เพื่อนที่บริษัทของนกแอร์ด้วยนะครับ